ใครพบใครเห็นเหตุการณ์นี้แจ้งเบาะแสให้การรถไฟเขาหน่อย

เขาเข้าใจผิดหรือเปล่าคิดว่าตัวเองเป็นรถไฟ
ปรากฏว่าเขาไปวิ่งไม่ได้วิ่งบนถนนนะ
แต่ไปวิ่งบนรางรถไฟไปได้ยังไงอะเนี่ยดูสิ
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
เป็นโอ้โห จะลุยขนาดนี้คือรางรถไฟมันไม่ได้วิ่งได้ง่ายนะ
เอารถไปวิ่งแบบนี้ช่วงล่างของรถพังหมด
คือภาพจากกล้องวงจรปิดนี้ในเพจศูนย์ปฏิบัติการข้อมูล
ระบุข้อความเอาไว้ค่ะบอกว่าเมื่อคืนวันเสาร์
ต่อเนื่องเช้าวันอาทิตย์ยี่สิบสี่ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
รถอเนกประสงค์เนี่ยค่ะวิ่งบนรางรถไฟ
จากบริเวณหอสัญญาณกรุงเทพถึงทางผ่านยมราช
ท่านใดมีเบาะแสรบกวนแจ้งด้วยครับ
ตอนนี้อยากได้เลขทะเบียนเพื่อที่ผู้เกี่ยวข้อง
จะได้ไปแจ้งความ เพราะว่า จริงมันมีอุปกรณ์ต่าง
ที่มันเสียหายหลายรายการถือว่า ทรัพย์สินราชการเสียหายใช่ฮะ
มาให้ข้อมูลบอกว่าผมก็อยากรู้ถึงความเป็นไปได้นะครับ
ขับออกจากหน้าหอหอกรุงเทพ หอสัญญาณกรุงเทพ ใช่ครับ
ไปจนถึงแยกยมราชได้เนี่ยมันน่าสนใจมากเลยนะ
ว่ามันผ่านออกไปได้ยังไงแค่ขับผ่านสะพานคลองมหานาคได้เนี่ย
เก่งแล้วนะครับและพอผ่านสะพานไปแล้วผ่านประแจ
ประแจในที่นี้คืออะไรนี่คุณผู้ชม มันคือมันคือตัวที่สับให้รถไฟเนี่ยสับรางได้เนี่ย
มันเป็นอุปกรณ์ที่ติดตั้งไว้ที่บนรางรถไฟนะใช้สำหรับสับเปลี่ยนเส้นทาง
เปลี่ยนทางเลี้ยวอะไรอย่างนี้นะฮะ แล้วรถไฟเนี่ยตอนทางรถไฟเนี่ย
ถ้าเกิดไปตรวจสอบดูเนี่ยนะพอถึงยมราช

เยอะมาก เพราะฉะนั้นแปลว่าช่วงล่างนี้ต้องคลึกคลึกคลึกคลึกคลึกคลึกไปตลอดทางเลยนะ
อย่างที่บอกเลยเขาเข้าใจผิดว่าตัวรถเขาเองเป็นรถไฟ
ก็ใครพบใครเจอก็แจ้งเบาะแสการรถไฟเขาด้วยนะครับ